ไปดูกันต่อที่จังหวัดระยองนะคะคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์ค่ะ
เมื่อมีสาวใหญ่ดับปริศนา
ซึ่งปรากฏว่าร่างของเขาเนี่ยก็มีรอยพกช้ำดำเขียวต่างๆ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตรวจสอบเพราะว่าร่างศพเนี่ย
ถูกนอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณกลางสวนยางพาราแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้มีการเข้าตรวจสอบ
เหตุผู้เสียชีวิตภายในสวนยางพาราในพื้นที่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยผู้เสียชีวิตคือนางบุญเลิศนะคะ
วัย ห้าสิบสาม ปี นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นในสภาพศพคือตัวซีด
ร่องรอยฟกช้ำดำเขียวต่างๆตามร่างกายหลายแห่งนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณแผ่นหลังหน้าอก
เบื้องต้นยังไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้ายนะคะ
จากการตรวจสอบนายภาสกรต้องเนตรวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นลูกชายของคนตาย

เขาบอกว่าพ่อกับแม่นอนอยู่ด้วยกัน
พ่อคือนายสุชาติวัยสี่สิบเจ็ดปีเห็นแม่นอนอยู่แล้วไม่ตื่น
ก็เลยปลุกพอปลุกปุ๊บแม่เงียบ
ปลุกไม่ตื่นปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่น
ตัวเองกับพ่อก็เลยอุ้มแม่เนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
ซ้อนสามนะคะเพื่อที่จะไปหาหมอหาโรงพยาบาลต่างๆ
ห่างออกไปขับออกไปแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น
ปรากฏว่าร่างของแม่คือสิ้นลมหายใจแน่นิ่งไปแล้ว
เนี่ยค่ะก็คือสามีกับลูกชายก็ต้องนั่งเฝ้าศพอยู่กลางสวนยางพาราแบบนี้
ซึ่งสามีของคนตายเนี่ยเขาให้การว่า
ยืนยันเลยนะว่าผมเนี่ยไม่เคยทำร้ายเมียหรอกค่ะ
ไม่เคยทำร้ายเมียเลยส่วนร่างกายฟกช้ำดำเขียว
เขาบอกว่าเมียเขาเนี่ยชอบกินเหล้า ชอบดื่มสุราอ๋อ
มักจะหกล้มเป็นประจำก็เลยพกช้ำดำเขียว
เขาบอกแบบนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงลูกชายแล้วก็สามีของคนตายดูหน่อยค่ะ วันนั้นเขาเดินแบบออกไปเยี่ยวข้างนอกอะไรเงี้ย ใช่ครับผมเขา ออกไปเยี่ยวเงี้ย ยังครับยังแบบนอนยังหายใจอยู่ครับ ล้มใช่ไหม อ๋อ แล้วอยู่ๆเขาเสียชีวิตเลยหรือว่าไง อ๋อแล้วเราก็จะพา
ข้างนอก จะพาไปหาหมอว่างั้นเถอะอ๋อแล้วแล้วอยู่ๆก็เสียชีวิตเลย อืมอะแล้วรอยฟกช้ำเกิดจากอะไรครับ โอ้เยี่ยวนะช้ำเยอะเลยนี่เนาะ ใช่ครับจะพามาหากู้ภัยเราผม ใช่ เขาเดินล้มไปเยี่ยว เยี่ยวเดินล้ม นี่คือสามีนะคะที่กำลังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่ที่นั่งอยู่พื้น
นั่นคือก็คงอยู่ในอาการเศร้าเสียใจ
เพราะว่าทั้งลูกชายแล้วก็สามีเองก็ทำใจไม่ได้ว่าทำไมคุณแม่ถึงได้เสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะว่าร่องรอยตามร่างกายเนี่ย
เป็นเพราะฟกช้ำดำเขียวหรือว่าเป็นเพราะกินเหล้าแล้วล้มอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะ โดยต่อไปนี้เนี่ยจะมีการเรียกตัวสามีแล้วก็ลูกชายนี่แหละมาให้การอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็รอผลการชันสูตรร่างศพของผู้เสียชีวิตที่แท้จริงก่อน
ก่อนจะมาประกอบในสำนวนคดีนะคะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สามีก็ดูแบบเหมือนจะเมาเหมือนกันนะ ค่ะ